ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีค่ะ

เขาไม่ได้ทำตามระเบียบของโรงเรียนก็คือไว้ผมม้า
แต่น้องเขาก็บอกว่ามีเหตุผลทำไมถึงไว้ผมม้า
แต่ทีนี้ค่ะทางผอบอกว่าเหตุผลนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

วิธีลงโทษคือให้ลุกนั่งกลางแดดประมาณครึ่งชั่วโมง
น้องบอกน้องไม่ไหวและนี่คือการทำเกินกว่าเหตุ

จากลุกนั่งกลางสนามแล้วก็ยังมีการวิ่งรอบสนามด้วย
คือช่วงนั้นจะเห็นว่าเนี่ยเป็นแดดจัดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
คลิปนี้จะเห็นจากไกลเนี่ยนะคะน้องคนที่ถูกลงโทษ

แล้วเขาบอกว่าน้องเนี่ยทำผิดกฎโรงเรียนด้วยการไว้ผมม้า
แล้วกฎจริงมันคืออะไรก็คือจะต้องดึงรวบตึง
ถ้าผมยาวนะคะดึงรวบตึงแล้วก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อย

น้องเขาบอกว่า เขาไม่ค่อยสบาย
นอกจากเกี่ยวกับเรื่องผมม้านี่เขาก็มีเหตุผลเช่นเดียวกันนะคะ
น้องเขาเป็นโรคหัวใจด้วย
ช่วงหลังจากที่ถูกลงโทษแล้ว
น้องบอกหน้ามืดจะเป็นลม
และถึงขั้นอาเจียนออกมา
เพื่อนต้องช่วยช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
อาการดีขึ้นแล้วค่อยกลับเข้าห้องเรียนนะคะ
ไปถามเด็กที่ถูกทำโทษในวันนั้น
ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดหนองกะ
ตำบลหนองหงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
น้องเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดมิถุนายน
พอเรียกน้องซึ่งเป็นนักเรียนมสาม แปดคน
รวมถึงน้องที่ไว้ผมม้าเนี่ยนะคะชื่อว่าน้องอิ๊ง
ไปที่หน้าเสาทงสั่งให้วิ่งรอบสนามหนึ่งรอบก่อน
จากนั้นลุกนั่งกลางแดดหลายครั้ง
ถามว่าน้องทำผิดอะไรผอบอกว่า
น้องไม่เรียบร้อยไว้ผมม้า
น้องแนนเป็นเพื่อนอีกคนนึงอธิบายว่า
น้องเขาประสบอุบัติเหตุมามีแผลที่หน้าอยากเอาผมลงมาปิด
อายเพื่อนกลัวเพื่อนแซวเนี่ยนะคะ
แต่พอบอกว่าไร้สาระแถมยังเอารูปหน้าม้าในโทรศัพท์มาเปิด
แล้วก็ให้น้องดูแล้วพูดเหมือนว่านี่เธอเนี่ยเหมือนเนี่ย
หน้าเหมือนม้าเนี่ยที่เปิดอยู่ในมือถือเนี่ย
น้องเขาบอกว่าน้องเขาก็โกรธเหมือนกันนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ณช่วงเวลานั้นมีคนเห็นว่าน้องยืนกำมือเหมือนคนโกรธนะคะ
แล้วผอก็เห็นด้วยผอพูดว่าถ้าอยากจะบวกกับผอก็ได้นะ
ต่างคนต่างมีอารมณ์ขึ้นแล้วนะคะช่วงจังหวะนั้น
จากนี้พูดกับเด็กว่าถ้าไม่พอใจก็ลาออกไป
น้องรู้สึกว่าครูไม่ควรพูดแบบนี้ อยากให้รับฟังเหตุผลกันบ้าง ฟังเสียงน้องค่ะ บอกว่าให้ไปนั่งนั่งแล้วเขาก็พูด มันเกินไปค่ะ เพราะมันเป็นแค่ครั้งแรกควรจะตักเตือนก่อน ไม่ใช่ให้ทำโทษ ก็อยากจะฝากว่ามันเป็นแค่ครั้งแรกควรจะตักเตือน

พอท่านนี้ย้ายเข้าโรงเรียนนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ท่านเป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่ารักษณะออกแมนหน่อยนะคะ
พอเข้ามาออกระเบียบใหม่เลยให้น้องตัดผมสั้น
นักเรียนทุกคนตัดผมสั้นแต่ถ้าจะไว้ผมยาว
ต้องมัดสูงรวบตึงติดกิ๊บเปิดหน้าผาก
เพราะว่าเด็กทำไม่ถูกต้องก็คือตัดผมม้าก็เลยถูกลงโทษ
แต่ทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีวิธีการลงโทษอื่น
ไม่ใช่ให้นั่งตากแดดลุกนั่งวิ่งรอบสนามเป็นชั่วโมงชั่วโมง
จนเด็กเป็นลมแบบนี้นะคะอ้าวคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากได้ฟังเหตุผลของน้องแล้วตอนนี้รอนะคะ
รอเหตุผลของทางผอ.ชี้แจงค่ะ